ที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างอยู่แถวนครสวรรค์

เป็นฟาร์มใหม่แล้วก็คนแห่ให้ความสนใจไปอย่างมาก
แกะนี้นะครับอยู่ในค่ายทหารนะครับ
ค่ายจิรประวัติเขาชื่อแกะนะครับ
ฟาร์มว่าฟาร์มแกะทหารช่างนะครับผม
วันนี้พี่ทิศเป้พาไปเลาะเลี้ยวเที่ยวค่าย
ใช่นะครับนี่แหละครับเป็นของกองพันทหารช่างที่สี่
กองพลทหารราบที่สี่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เปิดให้ชมทุกวันเลยทีเดียวนะครับ

มีชื่อเรียกว่าฟาร์มแกะทหารช่าง
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่หรือจุดเช็คอินแห่งใหม่ครับ
กองพลฐานราบที่สี่ค่ายจิรประวัติก็เล่าว่า
แต่เดิมพื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่การเกษตร
ทำนาเลี้ยงสัตว์ของกำลังพลทหารช่างและต่อมาก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจ
พอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าครับ ซึ่งก็มีประชาชนมาเยี่ยมชมจำนวนน้อยนะครับ
จึงคิดพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงให้มีฟาร์มเลี้ยงแกะ
เลี้ยงแพะเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วครับ
รวมทั้งแบ่งพื้นที่ทำเป็นนาบัวหลวงทุ่งปอเทืองทุ่งดอกกุหลาบ
และทุ่งดอกดาวเรือง ซึ่งสามารถเก็บขายและก็สร้างรายได้ให้กับหน่วยงานด้วยครับ
การท่องเที่ยวนะครับนำไปสู่เรื่องของการเรียนรู้วิถีไทยวิถีพอเพียงนะครับ
จึงได้มีการทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ควบคู่ไปกับศูนย์การเรียนรู้ทางด้านการเกษตร
ในลักษณะเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย นะครับ ซึ่งในพื้นที่โครงการปัจจุบันนี้นะครับ
มีอยู่ทั้งหมด สามสิบ ไร่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นโซนนะครับ
เลี้ยงสัตว์นะครับทำนาปลูกผักนะครับ
แล้วก็เป็นการปลูกพืชไม้ดอกทางเศรษฐกิจนะครับ ฟาร์มแกะทหารช่างนะครับ
เป็นของกองพันทหารช่างที่สี่กองพลทหารราบที่สี่ค่ายจิรประวัติ
จะเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันแหละครับผมตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
โดยสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ส่วนพิกัดของฟาร์มก็หาได้ไม่ยาก เพียงขับรถยนต์เลี้ยวเข้าไปทางสี่แยกค่ายจิรประวัติ
และมุ่งหน้าไปทางสนามกอล์ฟค่ายจิรประวัติ ก็จะเจอสามแยก ครับ
จากนั้นก็เลี้ยวขวาไปทางวัดถือน้ำหรือวัดศรีสวรรค์สังคารามนะครับ
ขับตรงไปอีกนิดนะครับประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
ก็จะเห็นฟาร์มแกะอยู่ทางขวามือใครมีโอกาสผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปเที่ยวชมได้เลยครับ
หรือว่าใครจะไปภาคเหนือนะครับมีโอกาสแวะพักรถ
ผมว่ามีสิทธิ์ไปแวะกันสักหน่อยนะครับทักทายกัน
บึงบัวได้คุยกับทหารเห็นต้นมะละกอความสวยงาม
แม่บรรยากาศแบบนี้มันมีความสุขยามเช้าๆนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
จะเห็นนาข้าวด้วยนะครับสีเขียวๆแบบนี้เนาะ

แล้วก็เมื่อกี้เห็นดอกดาวเรืองก็บานสะพรั่งแล้วเหมือนกัน
นี่น้องแกะของเราก็รออยู่นะครับ
เที่ยวเข้าค่ายทหารได้เพราะหลายคนอาจจะกลัว
ไม่กล้าเข้าพื้นที่ค่ายทหาร แต่ตอนนี้เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้แล้วนะครับ ใช่ ใช่ค่ะ